คุ้มคลั่งทุกวันเนอะในเรื่องของยาเสพติดนะมีให้เห็นตลอด
เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่า
เขาทนไม่ได้กับผู้ชายคนนี้อีกต่อไป

ส่งข้อความไปบอกเขานะนี่เดี๋ยวเปิดประตูหลังบ้านไว้นะ เออรอด้วยจะเข้าไปข่มขืน เฮ้ยแล้วไม่ พอนะ รู้ไหมคุณผู้ชมมันกระทบไป อะ เฮ้ย โอ้โ ห
เพราะพฤติกรรมของพ่อ คุณผู้ชมคะตำรวจสภนาขยาดภาพที่เห็น
มีฝ่ายปกครองอำเภอควนขนุนด้วย
เอากำลังไปจับกลุ่มเพราะถูกร้องเรียน
ชาวบ้านร้องเรียนมาเต็มไปหมดเลยหลายต่อหลายครั้ง
เลยไปเลยค่ะลงพื้นที่ไปจับนายสุชาติสงสมอายุห้าสิบสามปี
เขาอยู่ในพื้นที่อำเภอควนขนุนที่พัทธลุงนี่แหละ
ไปถึงตำรวจก็เข้าไปที่บ้าน
มีอาวุธปืนไทยประดิษฐ์มีเครื่องกระสุนด้วย
อย่างที่บอกชาวบ้านร้องเรียนมาตลอดว่านายสุชาติติดยาบ้าหนัก
กลางคืนนายสุชาติไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน
ชอบเดินวนไปวนมาแถวในหมู่บ้าน
จนถึงเช้าไปลวนลามผู้หญิงในหมู่บ้านอีก

แล้วมีผู้หญิงคนนึงนี่จับมาได้แล้ว
ผู้หญิงคนอายุสี่สิบเจ็ดเป็นหนึ่งในเครือญาติของนายสุชาติ
เล่าแบบนี้อุ้ยคุณนักข่าว
ก่อนหน้านี้เคยถูกลวนลามมาแล้วเหมือนกันเป็นญาติกันนะ
ส่งข้อความมาหาตอนดึกบอกให้เธอเปิดประตูหลังบ้านรอเอาไว้เลยนะ
แล้วยังส่งรูปอวัยวะเพศมาให้

คุณเนี่ยภาพนี้เราต้องเซ็นเซอร์

ถ้าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเดี๋ยวจะมายิง

แน่นอนว่าพฤติกรรมแบบนี้มันลามไปถึงทำให้ลูกสาวอายุ สิบเจ็ด ปีของนายสุชาติ
เครียดแล้วน้องกลายเป็นโรคซึมเศร้า
หวาดกลัวพ่อตัวเองเพราะเคยถูกพ่อแอบดูตอนอาบน้ำ

แล้วน้องต้องหนีไปอยู่บ้านยายที่อยู่อีกตำบลนึง
ล่าสุดน้องถึงขั้นกินยาฆ่าตัวตาย
ตัวผู้ต้องหานายสุชาติหลังจับกลุ่มตัวได้แล้ว
อ้างอ้างแบบนี้บอกว่า
ผมเสพยาบ้ามากลางปีคุณตำรวจ

เมียผมตายไปเมื่อเดือนกันยายน

ลูกสาวผมที่บอกว่ากินยาฆ่าตัวตายเป็นข่าว

แต่มาจากที่ลูกสาวผมเขาเครียดที่เขาเสียแม่
เขาก็เลยซึมเศร้าอันนี้คำกล่าวอ้างของเขา
ตำรวจบอกดำเนินคดีนายสุชาติแน่
เสพยาบ้าครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมายอีกต่างหาก
คัดค้านการประกันตัวเพราะแบบนี้ถือเป็นบุคคลอันตรายค่ะ
ใช่ค่ะคุณไม่ได้ทำลายแค่ชีวิตตัวเอง
คุณทำลายชีวิตลูกสาวคุณด้วย
คือเหมือนตายทั้งเป็นกันไปด้วยกันนะคุณผู้ชม
แล้วห้าสิบสามปีแล้วนะใช้ชีวิตมาครึ่งคนแล้วนะ